คะมาต่อกันที่สามีแห่งชาติกันบ้างดีกว่า
มีข่าวเมาส์ข่าวลือเขาบอกว่าพี่เคนเนี่ยตอนนี้
ถังแตกถึงขั้นที่ปล่อยบ้านญี่ปุ่นสองหลัง
ให้คนอื่นเช่ามันเกิดอะไรขึ้น

ขาเผือกขาเมาส์ทั้งหลายไม่ต้องสงสัยแล้วนะคะ
เพราะว่าพี่เคนเนี่ยเขาบอกว่า
มีคนสนใจถามถ่ายบ้านทั้งสองหลัง

และส่วนตัวก็เห็นว่าเออดีกว่าปล่อยทิ้งไว้เฉย

ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือให้ให้เช่าอยู่แล้วตั้งนานแล้วอะไร
แต่ว่าสมัยก่อนคือ เราไม่ได้บอกใคร

คือผมไม่เคยมองเลยว่ามันจะกลายเป็นการลงทุนหรือรายได้
เราทำเพื่อมันเป็นความชอบส่วนตัว
เอาไว้ใช้เอาไว้เที่ยวนี่แหละครับ
นี่ก็ถือว่าดีกว่าปล่อยบ้านให้มัน รกร้างถูก
คือถ้ามีคนไปเช่าก็จะมีคนดูแลบ้านของเรา

ค่ะนี่ว่าดีก็ปล่อยให้รกร้างนะแล้วก็
ลูกเนี่ยเขาชอบญี่ปุ่นมาก